วันนี้นะฮะเป็นคดีที่ มีการขายสลากเกินราคาตั้งแต่ เดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือหนึ่งปีมาละ
ตอนนั้นผมขายสลากโดยไม่มีค่าบริการ
ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจ รับสารภาพ แล้วก็โดนศาลเปรียบเทียบปรับไปสองล้านหกแสน สี่พันบาท นะครับ
ก็มีเท่านี้ฮะ รายละเอียดจ่ายเรียบร้อยจ่ายไม่จ่ายออกไม่ได้ครับ เรา จ่ายจ่ายค่าปรับไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ ก็แค่นี้ครับ
รู้ชัดนะฮะรู้รู้รู้มากกว่าผมอีกห้าร้อยสิบกรัมใช่ครับ ห้าร้อยสิบ ใช่ไหมฮะอ๋อ

เอารายละเอียดแค่สองล้านหกก็พอครับขอบคุณครับ หลังหลังจากนี้เราจะถ้าเกิดมี การดำเนินคดีในส่วนอื่นเราจะมีการต่อสู้คดียังไงบ้างคะในส่วนของ ดี เอส ไอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ครับผมไม่รู้ครับยังไม่เห็นสำนวน ยืนยันว่าก็สู้เต็มที่นะคะ แต่ว่าเราอยากเอาเวลาไปทำมาหากินแล้ว
ตอนนั้นผม ผมไม่ได้คิดค่าบริการ มันเป็นรูปแบบเก่ากับรูปแบบใหม่ เราก็ยอมไป ก็เลยเป็น
เสียเวลาครับ เสียเวลาครับไปศาลมาศาล เสียเวลาทุกคนด้วยครับ

มันจะเป็นบิลรวม เราไม่ได้ แยกให้ อ๋อคือเราไม่ได้แยก ให้ แต่ว่า
ใช่ครับแต่ว่า
งั้นหลักฐานในสามร้อยกว่าคนนี่คือชุดเก่าป่ะครับพี่ ชุดนั้นแหละฮะชุดสี่พันคดีแหละครับ
ที่ออกไป สี่พัน คดี แต่ว่ามีคนมาให้ปากคำประมาณ
สามร้อยกว่าคน ใช่สามร้อยสามร้อยกว่าคน
มันมันก็จบแล้วครับมันก็จบแล้วมันก็มันก็ต้องสบายใจครับ
ก็ต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างก่อนครับ คือตอนนี้เราก็กำลังรอดูหลาย ๆ อย่าง
คือที่อายัดนี่คือดีอายัดตรงนี้มันมันคนละส่วนกันถูกไหมครับที่แพลตฟอร์ม คนละคดีครับอันนี้อันนี้เป็นคดีที่ตำรวจเขาทำ
อันนี้เป็นคดีที่ตำรวจมาค้นผมวันที่สี่เมษายนานละสี่เมษาหกสี่
แล้วตอนนั้นเขาแจ้งไปแปด แปดสิบป่ะ แปดสิบใบมั้ง ครับ
อันนั้นโดนปรับแล้วสองแสนห้า แล้วอยู่วันดีคืนดีเขาก็รื้อคดีเก่าขึ้นมาทำ
ไปวิ่งไล่เคาะประตูลูกค้า แล้วก็ใช้เวลาเดือนครึ่ง สรุปสำนวน
ครับ อ๋อตอนนั้นคือเราไม่ได้แยกว่าค่าธรรมเนียมต่างหากออกมาให้เห็นเป็นชัดเจน
ใช่ครับใช่ครับอ่าก็คือถ้าอยากรู้ว่ามันอ่อนยังไงก็ลองไปดูหน้า Facebook ผม
อ่อนจริงๆครับ แล้วอย่างนี้มันจะไปส่งผลถึงคดีที่นนทบุรีอะไรก็ต้องรับสารภาพเหมือนกัน ไม่ครับ อันนั้นคนละเรื่องครับ
อันนั้นเป็นเป็นเป็นคดีที่เรา เราปรับรูปแบบการขายหมดแล้วครับ